เคยเห็นคนดีดป่ะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

วันวันไหนไม่ดีดไม่ใช่พี่นะ
ดีดคือแบบลุกลีลุกลนอยู่นิ่งไม่ได้

แต่ขี่ในซอยไม่ต้องขี่เร็วหรอกครับ ขี่ช้าๆก็ได้ เออ ไม่หนูขี่ช้าๆก็ได้ ต้องขี่เร็ว น้องอย่าบอกว่าจะขาดจะ เนี่ยเขาถ่ายรูปผมเนี่ย ไม่ใช่

ใครจะบ้าหรอกค่ะลูกมาแจ้งมา

ออกมา

อะไรวะดีดอะไร

เฮ้ย เฮ้ย

มันมีเชื้อเนี่ยอย่างนี้มันมีเชื้อ เออแล้วเชื่อ

ใช่เพราะว่าน่าจะต้องตรวจปัสสาวะ

ใช้มือด้วยนะเพราะเขาจะสามารถเหน็บอยู่ในหมวกกันน็อกได้
เคยเห็นป่ะ เคยเห็นเออพี่ไรเดอร์เขาทำอะเออเราเคยเห็น นี่แหละ
เลย โอ้โห ดีดจัดจริง ลุกลี้ลุกลนอย่างเนี้ยคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหจรรย์ยี่สิบสามครับ ซอยที่เกิดเหตุครับซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบสามเลยฝั่งธนบุรี ค่ะ
คือคนในซอยเนี่ยออกมาเตือนเขาหนูขี่ช้าๆหน่อยก็ได้ลูกแต่โดนสวนกลับมาผมขี่เร็วตอนไหน
คือตอนนี้ยังไม่ได้ขี่ไงแต่ก่อนนั้นแกขี่มาแล้ว
ทำทีเป็นคุยปลายสายไม่รู้คุยกับใครพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วก็ขู่ทิ้งท้าย
ฝั่งผู้หญิงที่มาเตือนนะบอกเดี๋ยวจะไปตามพวกมาทำร้ายด้วย สักพักก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ นั่น
โอ้โหนี่คือจังหวะช็อตที่เรามาเปิดให้ดูเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณป้าร้านขายขนมปังเนี่ยเตือนแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้คือร้านทำผมเขาก็เตือนแล้วก็
เตือนมาก่อน มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเตือน คนนั้นน่ะชื่อทาตรีครับหมายถึงคนที่ไปเตือนคนแรกนะ
นักข่าวไปเลยไปคุยกับพี่ทาตรีเป็นเจ้าของร้านตัดผมที่เตือนคนแรกแล้วก็บอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงสาย ๆวัยรุ่นคนนั้นนะคุณผู้ชมมาที่ดีดๆเนี่ยนะ ค่ะ
มีพี่ชายต่างพ่ออยู่ในซอยนี่แหละจรัญยี่สิบสาม ก็ขี่มาซะเร็ว อืม
คุณทาตรีเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเอาซอยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรไง
แต่วัยรุ่นคนนั้นดึงไอ้เหล็กขูดชาร์ปมา
แล้วก็มายืนโต้เถียงกันจนมีป้าร้านขายขนมปังเนี่ยมาช่วย ช่วยเสริม อีกแรงนี่ดู จังหวะดิ
จังหวะเนี้ย นี่ไง มือซ้ายใช่ไหม อ่ามันจะมีไอ้เหล็กขูดชาร์ปมาด้วย
ส่วนป้าร้านขายขนมปังคือคุณลักษณาอายุ สี่สิบสี่ ปี ก็เป็นคนที่โต้เถียงกับหนุ่มดีดๆนั่นแหละคุณผู้ชม
คุณลักษณะเล่าให้ฟังว่าเธอเห็นเหตุการณ์ก็เลยขอให้แฟนเข้ามาช่วยด้วยอีกคนนึง
นี่นี่คนนี้คุณลักษณะ คุณลักษณะก็บอก เนี่ยฉันก็พยายามพูดดีๆเลยนะเตือนเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับใคร เออ หนู ลูก ก็ตอนแรกยังเสียงนุ่มอยู่เลยหนู หนู ลูกเออ อ่า คือ คือถ้าถ้าคุณพี่เขาเนี่ย เป็น
แล้วพี่ลักษณาก็บอกอะไรนะไหนดูซิเชื้อใครจะมากกว่ากัน เออนี่แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังพี่ลักษณาหน่อย เออ แต่ถามว่าถ้าแรงแบบเนี้ย เราพูดดีๆแล้วแล้วก็คือยังเถียงแล้วก็บอกจะแจ้งความ ฝั่งพี่ว่าไปถ่ายคลิปเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโมโหแล้วมันก็คือยังแว้นแบบไม่หยุดแบบยังยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยก็เลยโมโหก็เลยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปเอาพวกมา ไอ้บอกนะมึงไปเอามาเลยกูรออยู่ตรงเนี้ยมึงไปเอามามีเท่าไหร่มึงเอามาให้หมดก็เลยว่าอย่างเงี้ยหลานนะเคย
ขนาดอย่างนั้นยังหัวปูดคิ้วเจาะเลย ถ้าเกิดว่ามาอย่างนั้นก็คือตายอะบอกได้เลยว่าเด็กตายแน่
นี่เอาจริงนะพี่ลักษณะเขาเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะ
ในการแบบแสดงความรู้สึกแสดงออก
แต่เขาเริ่มจากความนุ่มนวลก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยังไงขอให้บัญญัติศัพท์คำนี้ไว้ใช้อ่านข่าวด้วย

เป็นการเปรียบเทียบ ยัง มันไม่ได้จบแค่นี้นี่ มี
ไอ้อะไรสักอย่างด้วย เออเออผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเดาได้แต่ ทีนี้ครับ มีอะใช่ใช่ หายไป แล้วนะ ค่ะ เออๆๆครับ ครับ
อย่างที่บอกไปว่าหนุ่มดีดคนนั้นเนี่ย เขามีพี่ชายต่างพ่อใช่ไหม
อยู่ในซอยนี้ แต่ไปฟังพี่ชายต่างแม่ของหนุ่มดีดหน่อย อ่า อ่า
พี่ชายคนนั้นเขาบอกว่าอ๋อน้องผมเองชื่อชายา อายุยี่สิบแปดปี อ่า
มาอยู่กับเขาในซอยนี้ได้ไม่ถึงสามเดือน
ทั้งตัวเขาแล้วก็แม่เนี่ยเคยเตือนชัยยาหลายครั้งแล้ว
แต่ชายาไม่ฟังสิ สุดท้ายครับคุณผู้ชมตำรวจต้องเข้ามาแล้ว ครับ
ตำรวจสนบางขุนนลก็ไปจับชายามาได้
ตอนตำรวจคุมตัวไปห้องสอบสวนเนี่ยนักข่าวพยายามจะถามนะ
ตอบหรือเปล่าลองฟังดูครับ จะตรวจปัสสาวะก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว จะตรวจปัสสาวะก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอาเข้าห้องเอาเหล็กแทงเขาทำไมอะคะ ยอมรับไหมว่าแตงทำ ยอมรับไหม

ก็เห็นดีนี้ก็ต้องตรวจปัสสาวะหน่อย ค่ะ

แหมเออตอนแรก จะท้ายแต่ตอนต้นข่าวแล้วเกรงใจ เออ

ก็เลยโดนแจ้งข้อหาเสพยาบ้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไป
ส่วนกรณีที่ใช้เหล็กแทงผู้เสียหาย
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ระหว่างรอผู้เสียหายมาให้ปากคำ
เพื่อดำเนินคดีต่อไปอาจจะโดนข้อหาเพิ่มด้วยครับ
ใช่คือคนเขาก็กลัวไงคนในชุมชนกลัวว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก

เขาก็แบบเอ๊ะจะเจอไหมจะเจอไหมเห็นมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าชุมชน

ญาติดูแลใกล้ชิดนะใกล้ชิดนะ